คุณผู้ชมครับคำพูดที่ว่าคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเนี่ย
มันยังคงเกิดขึ้นบ่อยแล้วเกิดขึ้นกับหลายคน
ผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวสถานบันเทิงหลังจากดื่มกินกันเสร็จ
ก็มีอารมณ์กึ่มนิดนึงเนาะต้องเช็คบิน
ก็จะจ่ายเงินผ่านทางแอปด้วยการที่โอนเงินผ่านแอปให้กับทางร้าน
จังหวะที่จะมีการเช็คยอดเงินเพื่อนชายที่ไปด้วย
ขอดูมือถือหน่อยขอเช็คยอดเงินหน่อย

แล้วถึงจะโอนให้กับทางร้านเจ็ดร้อยกว่าบาท
แล้วล่าสุดเนี่ยยังโอนคืนมาให้ไม่ครบเลยนะ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
เอ้าสุดท้าย โอ้โห เป็นเพื่อนชายไปเที่ยวด้วยกัน
แต่กลับแอบโอนเงินออกไปต้องหมื่นหนึ่งทำได้อย่างไรเธอเสียใจมาก

เป็นภาพวงจรปิดในสถานบันเทิงเห็นไหมคนกลุ่มนี้เข้าไป
มามอบให้กับตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวัน
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
หลังดื่มกันเสร็จก็เรียกพนักงานเช็คบินเป็นเงินทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท
หลังจากนั้นเธอเนี่ยด้วยความที่เธอก็กึ่มเนาะก็ยื่นมือถือให้พี่สาวเป็นคนโอนเงิน
มีเพื่อนชายอีกคนนึงที่ไปด้วย เอามือถือมาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบยอดเงิน
ตรงไหมเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยว่ามันตรงกับบินอาหารหรือเปล่า
แต่จังหวะนั้นเพื่อนชายแอบเปลี่ยนยอดเงินจากเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเป็น หนึ่งหมื่น บาท
โอนเข้าบัญชีตัวเองก่อนแล้วค่อยโอนเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเข้าไปให้กับทางร้าน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะฮะแน่นอนในแอปมันจะบันทึกเอาไว้ในในอัลบั้มรูป
ว่ามีการโอนเงินไปแล้วนะฮะตอนนั้นน่ะเธอเขาบอกว่าบอกว่าไม่ได้สงสัยอะไร
เพราะก่อนหน้านี้มันมีเงินโอนเข้าอีกธนาคารหนึ่งเป็นยอดหมื่นหนึ่งเท่ากันอยู่แล้ว
แต่จนถึงประมาณตีสี่สังเกตเอ๊ะทำไมโอนไปไอ้หมื่นนึงนั้นมันยังไม่เข้าบัญชีนี้เลย
ก็เลยสงสัยตรวจสอบไปตรวจสอบมาจนรู้ความจริงว่าเพื่อนชายคนนั้นเป็นคน
เงินไปแล้วเพื่อนชายก็ยอมรับว่าโอนเงินไปจริงหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากแยกย้ายกันไปสักประมาณตีสี่
ผู้ชายคนนั้นโอนคืนมาให้หกพันหลังจากจับได้
ถัดมาสองนาทีโอนให้อีก สองพัน ก็เป็น
แล้วขาดอีกสองพันยังไม่ครบเธอทวงหลายครั้งจนทนไม่ไหว
และจนถึงวันนี้ก็ติดต่อเพื่อนผู้ชายคนนี้ไม่ได้อีกเลย
สุดท้ายต้องเอาคลิปนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
หวังว่าเพื่อนชายคนนี้จะเห็นแล้วก็โอนเงินคืนมาให้
อาจจะไม่ตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เธออยากได้เงินคืน
เพราะว่าถือว่าเป็นเงินของเธอแหละแอบมาโอนเงินไปแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ดูทรงแล้วตั้งใจแหละแหมกรอกเลขบัญชีตัวเองขนาดนั้นใช่ไหมคะ
หรืออาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ โอ้นะฮะวูบแบบมีสตินะ
แต่เงินเพื่อนนะไปเที่ยวด้วยกันไม่ควรทำหรือเปล่าใช่ไหมครับ